ดูซิว่าทำไมถึงต้องรีบขนาดนี้ครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้โห ดูสิให้ตัวจะให้ตัวนั้นใช่ไหม
ตัวนี้มาจากไหนไม่รู้ มาอีกแล้ว

โดยที่มันไม่ทันรู้ไงว่าเออจะมา

โอ้โหมากันสองตัวสามตัว
เคยเคยเคย ก็เคยอยู่เหมือนกัน เคยเหรอ

แล้วเราจ่ายไปเยอะไหม

ก็คงหิวแหละก็เออมัน
ถ้าไปอย่างนี้มันก็ควบคุมยาก

ต้องระวังอะอาจจะต้องปิดกระจกไหม เนี่ย

แต่อย่างนี้ละกันนะครับขอขอบคุณคลิปนี้นะ
ที่เอาภาพน่ารักของน้องวัว
หรือจะเรียกน้องโคก็ได้ก็แล้วแต่ละกัน
มีโอกาสไปให้อาหารอย่างนี้นะครับ

บุญเยอะ บุญเยอะก็คือคุณชนะบอกจะเล่น
น้องวัวน้องโคก็ได้คุณชนะเรียกน้องกิ๊บกับน้องแนนสองคน
โอ๊ย
เรียกโคนี่แหละไม่มีชื่อนู่นชื่อนี่ไม่มีพูด
เอาบอกไว้ก่อนนะพูดชื่ออะไรพวกนี้
ไปตรงชื่อใครก็ขออภัยนะมันไม่มี